มาที่จังหวัดแพร่เนี่ยมาสักเดือนก่อนมันมีเหตุว่าโจรเนี่ยไปขโมยพระพุทธรูป ค่ะ
องค์มูลค่ารวมครึ่งล้านเลยนะล่าสุดจับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้วนะครับ
เดี๋ยวไปดูตอนที่เขาก่อเหตุกันหน่อย นี่ครับเหตุการณ์นี้
วงจรปิดในรัฐในวัดร่องฟองอำเภอเมืองแพร่จะจับภาพผู้ชายคนหนึ่ง
อายุสักสี่สิบห้าสิบนี่แหละไปขโมยพระพุทธรูปเอาใส่ตระก้า
แล้วก็เดินกลับไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ที่เขาจอดไว้ขับออกไปเลยครับ
นี่ครับคนนี้ มาแล้วนะฮะมาแล้วเดินเอ็นเอ็นนิดหนึ่ง
พระพุทธรูปที่หายไปมียี่สิบองค์มูลค่ารวมแล้วห้าแสน
เหตุเกิดเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด มีนาคม ถามว่าทำไมเอามีสองวันล่ะ ยี่สิบเจ็ด
คนร้ายเนี่ยก่อเหตุตั้งแต่สามทุ่มยันตีสามคุณผู้ชม
ชั่วโมงครับในการขโมยพระพุทธรูปยี่สิบองค์นะฮะ
ทีนี้ต่อมามีพระสงฆ์รูปหนึ่งไปเช่าพระพุทธรูปที่ตลาดพระ
แล้วพระพุทธรูปองค์นั้นเนี่ยนะฮะ ไปตรงกับพระพุทธรูปที่หายไปจากวัดร่องฟองครับ
เฮ้ยบังเอิญหรือว่า บังเอิญมากฮะ โอ้จำได้ด้วยเนอะ ค่ะ
ก็เลยทำให้ทราบว่าคนที่นำมาขายชื่อว่านายสมานพรมศรีอายุ สามสิบเก้า ปี
ตำรวจเลยตามไปจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักที่ตำบลเวียงทองอำเภอสูงเม่น
เจอของกลางเลยครับโป๊เช๊เลยฮะพระพุทธรูปจำนวนมาก
ไม่ใช่แค่พระนะเจอยาบ้าด้วย ยาบ้าเจ็ดสิบสองเมตรครับ
นายสมานยอมรับเลยผมไปก่อเหตุจริงแต่พระที่ยึดมาเนี่ยไม่ใช่ของวัดร่องฟองทั้งหมดนะ
บางองค์เขาอ้างว่านะครับเขาอ้างว่าเขาได้มานานแล้ว
จำไม่ได้เหมือนกันได้มาจากที่ไหนบ้าง
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวนายสมานไปสอบสวนจะขยายผลไปยังผู้ร่วมขบวนการต่อไปครับ
ส่วนพระพุทธรูปที่ยึดมาได้ก็เลยเอาไปมอบให้พระมหาสิทธิชัยปัญญาวัยครับ
เป็นเจ้าอาวาสวัดร่องฟองเนี่ยลองเช็คดูหน่อย
หลวงพ่อลองดูซิอันไหนเป็นของวัดบ้างเนี่ยปรากฏมีแค่สิบ สิบองค์เองนะ
ได้คืนมาแค่สิบองค์แต่ที่หายไปเนี่ยมียี่สิบองค์
ฉะนั้นอีกสิบองค์ตอนนี้ไม่รู้ถูกขายต่อไปที่ไหนแล้ว
หวังว่าจะตามมาได้ครบนะครับ